ดูที่ชัยภูมิหน่อยค่ะน้ำในแม่น้ำชีมันเพิ่มสูง ครับ

พ่อเมืองก็ต้องมีการสั่งการแล้วค่ะให้เอาพวกกระสอบทราย
มากั้นน้ำไว้แล้วนี่ดูสภาพสิ
ระดับน้ำในแม่น้ำชีเนี่ยนะคะที่ชัยภูมิสูงขึ้นต่อเนื่องเลย
แล้วแหล่งกักเก็บน้ำต่างตอนนี้มันเต็มความจุแล้วค่ะ
แต่น้ำมันยังไหลเข้าอย่างต่อเนื่องมาจากฝนด้วย
เมื่อกลางเดือนกันยาเนี่ยนะพนังกั้นน้ำชีที่ตำบลบ้านค่ายเนี่ย
โดนกระแสน้ำซัดจนแตกแล้วมันก็ขยายวงกว้างขึ้นนะคะ
มวลน้ำจากแม่น้ำชีก็ทะลักเข้าท่วม
ต้องใช้ถนนใช้ไม่ได้แล้วสัญจรทางเรือแทนนะคะ
นายกอบตบ้านค่ายเนี่ยก็ต้องลงพื้นที่ช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน
แล้วก็เตรียมแผนเอาไว้จะอบพยพประชาชนออกจากพื้นที่
ผู้สูงอายุผู้ป่วยไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
พระท่านจะบินทบาททีก็ลำบากเหมือนกันนะคะ
และพื้นที่เศรษฐกิจใจกลางเมืองชายภูมิเนี่ย
น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยยางบ่า
เขื่อนลำประทาวจากลำน้ำชีเนี่ยก็ล้นเข้าท่วม
เทศบาลก็ต้องสูบน้ำไปสิคะคุณผู้ชม
ตั้งเครื่องสูบน้ำเอาไว้ยี่สิบสามเครื่อง

แล้วดูสิพยายามจะพร่องน้ำออกให้ได้มากที่สุด
รับมือกับพายุก็คาดการณ์ไว้
อันนี้คือต้องเฝ้าระวังไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมเลยนะคะ

ผู้ว่าไกรสอนเนี่ยเรียกประชุมเลยนะ เรียกประชุมเลยนายอำเภอมานายอำเภอมามา ค่ะ
รวมกันมารวมกันหาวิธีแก้ปัญหาในพื้นที่ครับ
แล้วก็เปิดศูนย์อำนวยการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ท่านสั่งการให้เร่งเอากระสอบทรายไปวางปิดทางน้ำไว้
ป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจเพิ่ม
รวมทั้งบรรดาอาคารสถานที่ราชการ

เพราะว่าต้องใช้เป็นศูนย์อำนวยการในการบัญชาการ
ชั่วโมงแล้วก็พื้นที่สำคัญต่างไม่ให้ระดับน้ำมันเพิ่มไปมากกว่านี้นะฮะ
โอ้ยแล้วจริงเราต้องดูด้วยนะไม่ใช่แค่ในจังหวัดของเราไง
จังหวัดใกล้เคียงเพราะว่ามันก็ต้องมีการพร่องน้ำไปใช่ไหม
แต่ทีนี้ทุกจังหวัดปริมาณน้ำมันเต็มทุกพื้นที่แล้วค่ะ
อย่างชัยภูมิเนี่ยน้ำต้องไปที่ขอนแก่นต่อแต่สถานการณ์น้ำของขอนแก่นเนี่ย
รับน้ำเพิ่มไม่ได้แล้วอะเออมันก็เต็มเหมือนกันแล้วทำยังไงอะ
น้ำจากชัยภูมิก็ยังระบายไปไม่ได้ดังนั้นมันก็เลยขังอยู่ในชัยภูมิ
ยังไม่ออกไปทางขอนแก่นอีกอะค่ะ ครับ